ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแค่นี้จะถึงขั้นฆ่ากันตายแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแท้นะคะ
ทางฝั่งผู้ตายเนี่ยไปขอกระดาษพันยาเส้นยาสูบจากตัวผู้ก่อเหตุ
ขอปุ๊บก็เอามือล้วงไปหยิบในกระเป๋าเลยล้วงปุ๊บหยิบออกมาเป็นแบงค์ยี่สิบ โกรธ
ว่าทำไมหยิบแบงค์ยี่สิบออกมาขอเงินคืนเอามีดปาดคอเขาตายเลย เอ้า
เนี่ยเรื่องแค่แบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ เมื่อคืนนี้ในพื้นที่อำเภอนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ
ข้างๆบ้านนะคะคือเป็นร่างของผู้ตายนายสุทินแสงสีดาอายุสามสิบแปดนะคะ
ถูกของมีคมปาดที่คอแผลลึกมาก ผู้ก่อเหตุคือนายธนิตอินสุขอายุ ยี่สิบ
เป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ตำรวจก็เร่งตามตัวจนรู้ว่านายธนิตไปหลบอยู่บ้านภรรยาก็เลยนำกำลังไปจับตัว
นายธนิตรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงแต่ก่อเหตุไปแล้วเพิ่งจะมารู้สึกเสียใจทีหลัง
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่เกิดเหตุไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตเขาเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าจริงแล้วตัวผู้เสียชีวิตกับตัวผู้ก่อเหตุไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันไปไหนมาไหนด้วยกันประจำ

คือภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานผู้เสียชีวิตไปขอกระดาษพันยาสูบเป็นเหมือนบุหรี่ยาเส้นนะคะ
ไปขอจากนายธนิษฐ์ผู้ก่อเหตุ
แล้วตัวผู้เสียชีวิตขอปุ๊บก็ล้วงเลยล้วงไปหยิบในกระเป๋าผู้ก่อเหตุ
แต่หยิบผิด หยิบแบงค์ยี่สิบขึ้นมาก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นแบงค์ยี่สิบ
นายธนิษฐ์เห็นขอคืนแบงค์ยี่สิบขอคืนได้ไหม
แต่ไม่ใช่ขอคืนอย่างเดียวผลักเขาล้ม
เอามีดยาวที่พกมาปาดคอเขาจนเขาตาย

โอ้โห ต้นเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ทุกคนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกช็อกเลยอะ
ไม่คิดว่านายธนิษฐ์จะโหดเยี่ยมแบบนี้

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ตำรวจสพนคูณแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุก็คือเป็นของกลางเนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่าเขาโยนทิ้งลงบ่อน้ำไปแล้วระหว่างหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปงมค้นหามีดของกลางอะค่ะ